คุณผู้ชมคะพูดถึงไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
เอาจริงตอนนี้คือทั่วโลกก็ยังให้ความสนใจ

คุณเดินทางไปต่างประเทศเห็นคนใส่แมส
คือเขาตระหนักตระหนกมากขึ้นไหม?
ก็ตนกนะคะโดยเฉพาะในสนามบิน

มีด่านผ่านที่สุวรรณภูมิเดินผ่านมาด้วยเลย

จีนเขาก็มีการเปิดเผยยอดผู้ติดเชื้อจากโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
เพิ่มขึ้นตอนนี้คือ หมื่นเจ็ดพัน กว่าแล้ว

ซึ่งทางการจีนก็มีการแถลง
ตรวจพบผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่

แล้วทางสหรัฐอเมริกาเองก็มีการออกมายืนยันนะคะ
ว่าพบผู้ติดเชื้อในสหรัฐเพิ่มขึ้นเป็นรายที่ เก้า
รายที่เก้าที่ไปเจอเนี่ยคืออยู่ที่แคลิฟอร์เนียนั่นเอง
เป็นผู้หญิงนะฮะที่เดินทางมาเยี่ยมญาติที่แคลิฟอร์เนียนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ทางสำนักงานใหญ่
การควบคุมและรักษาโรคระบาดในมณฑลหูเป่ยของจีน

บอกว่าจะดำเนินการแยกผู้ป่วยที่ติดเชื้อ
แล้วก็ผู้ป่วยต้องสงสัยทั้งหมดออกจากส่วนกลาง
เพื่อให้กระบวนการตรวจแล้วก็วินิจฉัยง่าย
แล้วก็สั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้
เพราะว่าตอนนี้เอาจริงโรงพยาบาลทั้งสองแห่งของจีน
ขนาด หนึ่งพัน เตียง แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย กว่าเตียง

เนรมิตอย่างรวดเร็วจริงเขาจะเปิดใช้วันที่ห้าเนี่ยนะ
คือตั้งแต่วันที่สามกุมภาถึงห้ากุมภาไม่เกินนี้
ที่ทางการจีนเขาเคยเปิดข้อมูลไว้
สร้างคือ ยี่สิบสาม มกราคม

แล้วก็ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมพูดถึงตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อ

ทีมข่าวไทยรัฐเองก็ได้รวบรวมตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อ
ล่าสุดอันนี้ต้องบอกว่าเป็นผู้ป่วยทั้งหมดในโลกนะคะทั่วโลกนะคะ
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบสี่ ราย
ผู้เสียชีวิตอันนี้รวมทั้งโลกเนี่ยนะคะ
แต่แบ่งเป็นอยู่ที่จีนอย่างเดียวเนี่ยสามร้อยหกสิบเอ็ดศพนะคะ
เพราะว่าอีกหนึ่งศพนี่คือในฟิลิปปินส์

พบว่ามีชายชาวจีนวัย สี่สิบสี่ ปีที่เดินทางมาจากอูฮัน
แล้วก็มาเสียชีวิตที่ฟิลิปปินส์
ถือว่าเป็นผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ย
แล้วเสียชีวิตนอกประเทศจีนเป็นรายแรก
ใช่ นี่คือเราแบ่งให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะคะ
ทั้ง ห้า ทวีปว่าแต่ละทวีปเนี่ยจำนวนตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อ

ล่าสุดเองเนี่ยนะคะทางนายโรดิโกดูเตอร์เต้
ประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ก็มีการสั่งห้าม
ไม่ให้คนที่เดินทางมาจากจีนทั้งหมดเลยนะ
ห้ามคนจีนเข้าฟิลิปปินส์
หลังจากที่กระทรวงสาธารณสุขฟิลิปปินส์
พบผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เพิ่มขึ้น

แล้วก็ด้านกระทรวงสาธารณสุขของไทยเอง
ยืนยันยอดล่าสุดอันนี้ของไทย
ยังยืนยันว่าผู้ติดเชื้ออยู่ที่ สิบเก้า รายนะคะ
คุณผู้ชมครับก็ต้องดูสถานการณ์ในบ้านเราแหละครับ
อย่างที่คุณอริยาบอกว่ามีการยืนยันว่า
ผู้ติดเชื้อในบ้านเรายังมี สิบเก้า ราย
ตัวเลขยังคงเดิมจากเมื่อวานนี้นะครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่กลายเป็นพาดหัวใหญ่
อยู่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่คุณ
หมอไทยดังกล้องโลกปราบไวรัสมรณะอยู่หมัด
เพราะว่าใช้ยาต้านไวรัสเอส
ร่วมกับยาต้านไข้หวัดใหญ่
กลายเป็นประเด็นสำคัญที่บอกว่าโอ้โหแพทย์ไทยนี่เก่งจังเลยนะครับ
จะทำให้ผู้ป่วยมีอาการที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะอาการดีขึ้นหมายความว่าจากเมื่อก่อนผู้ป่วยหมดแรงอ่อนเพลีย
แต่พอให้ยาตัวนี้ไปแล้วไม่ถึงสี่สิบแปดชั่วโมง

เขาบอกว่าผลจากบวกกลายเป็นลบทันที
นี่แหละครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของแพทย์ไทย
แต่แพทย์ไทยก็ออกมาเปิดเผยบอกว่าตอนนี้ก็ต้องมีการวิจัย
ร่วมกับแพทย์นานาชาติทั่วโลกด้วย
วิธีการรักษาของประเทศอื่นเขาเป็นอย่างไร
อย่างที่จีนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
คุณผู้ชมมาดูสถานการณ์แล้วก็ตัวเลขของผู้ป่วยติดเชื้อ
ไวรัสโคโรนาในประเทศไทยประจำวันที่สามกุมภาพันธ์
ว่าสถิติผู้ป่วยยังคงคงที่นะ
คือตัวเลขยังคงคงที่จากเมื่อวานนี้
เพราะว่ามีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สิบเก้า รายนะครับ
แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิบเอ็ดราย
คือออกจากโรงพยาบาลไปได้แล้วบางส่วนนะครับ
ช่วงเช้าวันนี้นายอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ซึ่งเป็นทั้งประธานการประชุมและมอบนโยบาย
ในที่ประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาเครือข่าย
ทีมสอบสวนโรคติดต่ออันตรายนะครับที่ไปให้กำลังใจ
ทั้งในส่วนของนักวิชาการในส่วนของแพทย์ที่ทำงานด้านของโรคติดต่อ
แล้วก็นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายก และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ก็เดินทางไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาที่โรงพยาบาลราชวิถี
การเยี่ยมต้องเยี่ยมผ่านกล้องนะ
คือคุณอนุทินก็ไปเยี่ยมผู้ป่วยบ่อยอยู่เหมือนกันในช่วงนี้
ก็เยี่ยมผ่านกล้องกล้องวงจรปิด
แล้วก็ย้ำว่าการใช้ตัวยาต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่
บวกกับตัวยาต้านไวรัสเอส
ที่ตอนนี้ทางแพทย์ของราชวิถี
เขาเอามาทดลองใช้กับผู้ป่วยสองคนแล้วได้ผลดี
ทั้งนี้มีอาการรุนแรงที่สุดในบรรดาคนไข้
แต่ก็เป็นเพียงกรณีศึกษาของทีมแพทย์เท่านั้นนะครับ

คือก่อนหน้านี้ทีมแพทย์ของราชวิถี
ที่บอกว่าขอทดลองใช้ยาต้านไวรัสเอส
กับยาต้านไข้หวัดใหญ่สองตัวเนี่ย
แล้วก็ยาต้านทั้งไวรัสเอสและไข้หวัดใหญ่
เป็นของไทยที่ผลิตเองนะองค์การเพศรัชกรรมผลิต

เป็นคนไข้ที่มีอาการรุนแรง

ดังนั้นคือคุณหมอก็ต้องใช้วิธีนี้
แล้วบอกว่าเราลองใช้วิธีนี้ก่อน
ส่วนผลข้างเคียงเดี๋ยวเราค่อยมาดูและรักษาอีกทีหนึ่ง
แต่ขอรักษาชีวิตผู้ป่วยแล้วก็ทดลองใช้สองยานี้ก่อน
แต่สุดท้ายตัวสองยามันได้ผลไงคุณ สี่สิบแปด ชั่วโมง

ใช่ค่ะแล้วก็เลยทำให้ข่าวนี้
เหมือนกับว่าสื่อต่างชาติเขาก็ให้ความสนใจเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ครับแต่ว่าทีมแพทย์เองที่ทำการรักษา
ก็ยังคงยืนยันบอกว่าเป็นกรณีศึกษาของทีมแพทย์เท่านั้น
ยังไม่ใช่มาตรฐานโดยทั่วไป
แล้วก็ยังไม่ใช่มาตรฐานสากลทั่วโลก
เพราะว่าทั่วโลกอย่างจีนเองเขาก็ต้องศึกษา
ว่าเขาสามารถรักษาคนไข้ให้หายได้ด้วยวิธีไหนเหมือนกันนะครับ
ขณะที่นายแพทย์เกรียงศักดิ์อติพรวณิชนายแพทย์ชำนาญการพิเศษ
โรงพยาบาลราชวิถีก็เปิดเผยบอกว่า
ผู้ป่วยชาวจีนที่มาจากอูฮันที่อาการดีขึ้น
แต่ยังถือว่าไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ส่วนอีกรายที่ทดลองใช้ทั้งยาต้านไวรัสเอส
แล้วก็ยาต้านไข้หวัดใหญ่ก็อาการดีขึ้นเหมือนกัน
แต่ก็ต้องรอผลตรวจจากแล็บต่อเนื่องสองวัน
หากไม่เจอเชื้อก็สามารถกลับบ้านได้
แล้วก็จะถือว่าเป็นผลสำเร็จของการใช้ยาต้านไวรัสทั้งสองตัวนี้นะครับ
ส่วนช่วงบ่ายนี้จับตามองไปที่การประชุม
ของนายยกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
จะเป็นประธานการประชุมสรุปสถานการณ์ไวรัสโคโรนา

รวมถึงแผนที่สำคัญคุณ
แผนการรองรับคนไทยที่จะเดินทางกลับมาจากเมืองอูฮัน

เพราะ สี่ กุมภาพันธ์ เครื่องบินของสายการบินแอร์เอเชีย
พร้อมกับทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข

ไปรับคนไทยที่ต้องการเดินทางกลับบ้านเรา
ตัวเลขยังอยู่ที่๑๔๐คนนะ
โดยเช้านี้นายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์
ระบุเพียงว่าจะให้สัมภาษณ์ในช่วงบ่ายทีเดียวละกัน
ให้เป็นเรื่องเป็นราวในคราวเดียวกัน
หลังจากการประชุมเสร็จเลยนะครับ

ที่ไปรับคนไทยในอูฮัน
กำลังเลือกพื้นที่เลือกสนามบินลงอยู่นะคุณ
แต่ว่าทีมงานไทยรัฐบาลไทย
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของไวรัสโคโรนาทั้งหมด
จะต้องเลือกให้ว่าสายการบินแอร์เอเชีย
ลำที่ไปรับคนไทยในอูฮันมาเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นสุวรรณภูมิดอนเมืองหรืออุตภัวร์

จากนั้นก็จะมีการนำคนไทยที่ผ่านการคัดกรองแล้ว
และก็ต้องนำตัวมาดูแล
เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด สิบสี่ วัน
ก็อาจจะเป็นที่อาคารรับรองในพื้นที่ฐานทัพเรือสัตหีบชนบุรีนะครับ
เมื่อเช้านี้ทีมข่าวก็ไปสัมภาษณ์พลเรือเอกลือชัยรุดดิต
ผู้บัญชาการทหารเรือได้กล่าวถึงกรณีนี้นะครับ
ว่าถ้าเครื่องบินลำนี้มาลงจอดที่ท่าอากาศยานอุตภัว
ใช้พื้นที่ในฐานทัพเรือสัตหีบชนบุรีเฝ้าสังเกตอาการ
พบทรบอกว่าในส่วนของสนามบิน
จริงแล้วตอนนี้รัฐกำลังพิจารณาว่าจะใช้สนามบินไหน

แต่แนวโน้มมันออกมาว่าเป็นอุตภัวร์
ซึ่งก็ต้องรอความชัดเจนจากการประชุมบ่ายสองครึ่ง
วันนี้ที่นายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานนะครับ

หากรัฐบาลพิจารณาใช้เป็นสถานที่เฝ้าระวังติดตาม
การของคนไทยก็คาดว่าจะใช้บ้านพักตากอากาศของกองทัพเรือ

อีกทั้งหากในระหว่างการเฝ้าติดตามใครมีอาการป่วย
ก็สามารถส่งโรงพยาบาลที่มีอยู่ในสังกัดของกองทัพเรือ
เช่นโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์นะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางพบทรก็บอกว่ามีความพร้อม
แต่ว่าเมื่อวานที่สัมภาษณ์ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าก็ต้องดูก่อนเพราะว่าสถานพยาบาลของกระทรวง
ที่สามารถรองรับแล้วก็เฝ้าสังเกตอาการของคนที่กลับมา
ว่าจะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อก็มีหลายสถานพยาบาลเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะเรื่องไวรัสโคโรนาเราก็เกาะติดอยู่ตลอดเลยเหมือนกันนะคะ
เตือนคุณผู้ชมนำเสนอข่าวตลอดเลยนะคะ